จะพาไปส่องบ้านคนอื่นเขา
ไปส่องบ้านคุณพุทธพุทธิชัยค่ะ
แล้วก็ภรรยาอย่างคุณจุ๋ยนะคะ

แต่ว่าถ้าปล่อยคุณลูกไว้กับคุณพ่อ

จอ
อัปเดตความน่ารักของคุณพ่อมือใหม่

คุณพ่อคนนี้เลี้ยงลูกแบบมือโปร

ไม่ทันได้ร้องไห้เพราะว่างงอยู่

ก็หลับใส่ไปเลยสิคะจะรอ

ห้ามไม่ได้หน้าลูกคือสิ้นหวังมาก
ดูความพร้อมของลูกด้วยค่ะ
ทนหน่อยนะลูกเดี๋ยวพ่อก็โตแล้ว

ป้าหลงไม่ไหวแล้วลูก
เจาะแจ๊ริมจอ

โดนพีเจตกหลุมรักไปแล้ว
อยากเต้นเหมือนกันแต่ว่าง่วงไม่ไหวแล้วพ่อ